ความคืบหน้าของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะคะ
ที่มีการระเบิดหน้ากรมทหารราบที่หนึ่งค่ะ
ปรากฏว่าตำรวจตอนนี้ควบคุมตัวผู้ต้องสงสัย

มีแรปเปอร์คลองเตยชื่อดังถูกควบคุมตัวด้วยนะคะ
เป็นหนึ่งในผู้ที่ถูกควบคุมตัวค่ะ
นี่แหละค่ะพนักงานสอบสวนสพบังซื้อ

ซึ่งเป็นชายอายุประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปีมาสอบปากคำนะคะ
สืบเนื่องจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืน
ก็คือมีการระเบิดที่สนามย่า

ภายในกรมทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กราชวรลบรักษาพระองค์

ซึ่งคาดกันว่ามีการปลาเข้ามาจากฝั่งถนนนะคะ
จุดเกิดเหตุอยู่ไม่ห่าง
จากบ้านพักของนายกรัฐมนตรีนะคะ

ว่าตำรวจนำตัวผู้ต้องสงสัยสองราย
ไปสอบสวนที่สนบังซื้อ
หลังจากควบคุมตัวไว้ได้สามคน
แล้วหนึ่งในจำนวนนี้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งคนนะคะ
ขณะเดียวกันตำรวจเนี่ยกำลังอยู่ระหว่างติดตามตัวอีกสี่คน
แล้วก็มีรายงานมาจากสื่อหลายสำนักเลยค่ะ
ว่าหนึ่งในสามของผู้ต้องสงสัยที่ถูกควบคุมตัวนั้น

บอกเล่าวิถีชีวิตของชาวคลองเตย
จนเป็นผลงานที่มีชื่อเสียงรวมอยู่ในนั้นด้วย

เบื้องต้นเนี่ยนะคะเขาให้การปฏิเสธ
แต่ยอมรับว่าไปร่วมกิจกรรมที่อนุสาวรีประชาธิปไตย
แล้วก็กลับบ้านย่านคลองเตยทันทีนะคะ
นายธนกรวังบุญชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
บอกว่านายกรัฐมนตรีไม่แสดงความคิดเห็น

โดยมอบหมายให้ตำรวจสืบสวนสอบสวนว่าไปตามขั้นตอน

รวมถึงเร่งรวบรวมหลักฐานเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายต่อไปค่ะ